ส่วนที่พยาวค่ะคุณผู้ชมเจ้าของบ้านเนี่ย
เปิดประตูออกมากะว่าจะสูดอากาศแบบให้เต็มปอดเลยนะคะ
สุดท้ายเหม็นมากเหม็นมากก้มไปดู
นั่นมันเห็ดมือผีเห็ดมือผีไม่ได้มาเดียว
มาพร้อมกับเลขเอาไหมคะถ้าเอาติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
นี่ค่ะ โอ้โหถ้าจะเข้าใกล้ตรงนี้นะต้องอุดจมูกไว้นิดนึง
มือผีนะ ถูกเคยได้กลิ่นไหม ผมไม่เคยได้กินเอง

ถ้าใครเคยได้กลิ่นเห็นไหมคะแมลงวันถึงขั้นตอมค่ะ
นั่นการันตีถึงความเหม็นค่ะ คือแมลงวันจะชอบตอมอะไรเน่าๆเหม็น
ใช่เหม็นมากเจ้าของบ้านบอกว่าเหม็นเหมือนแบบกลิ่นศพแมวศพหมาหรือว่าศพคนน่ะเหม็นมาก
โอ้นี่แล้วตากล้องนี่ไปถ่ายซะใกล้เลยนะไม่เหม็นนะเนี่ย
เราให้นับคือเขาเรียกว่าเห็ดมือผีหรือเห็ดหนวดปลาหมึก
เห็นไหมคล้ายหนวดปลาหมึกด้วยถ้าเกิดว่านับก้อนกลมเนี่ยก็คือมีหนึ่งดอก ยื่นออกมาความยาวสักประมาณหนึ่งคืบแต่
ถ้าเกิดว่านับที่หนวดหนวดมีแปดหนวด
โอ้บอกตัวเลขชัดมากเลยอะพี่ปุ้ย ค่ะชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดูบางมุมมันก็จะเหมือนมือเนาะมือของศพมานะ
ใช่ค่ะนี่ค่ะใครล่ะคะเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านอายุสี่สิบแปดปีชื่อว่าคุณสมนึกสุขสำราญโอ้โหเจอสำราญใจเลย
แกบอกว่าเพราะว่าเห็ดนี้เป็นเห็ดที่หายากอันดับสองของโลก มาเจอแบบนี้คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องดีจะเกิดขึ้นกับบ้านของแกแน่นอนเลยนะคะ ครับ
ก็เลยเตรียมจะเอาบ้านเลขที่นั่นก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่สิบสองตำบลแม่ใสอำเภอเมืองพะเยาเอาบ้านเลขที่นี่แหละค่ะไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่สองพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ปุ้ยพี่ปุ้ย บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเหรอ จำไอ้รถสามคันได้ไหม สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เอ อ มันต้อง มีอะไรสักอย่าง แล้วล่ะ ครับอะไรอะไร ใช่ กำลังจะบอก เนาะ เออมันต้อง พ้องกันพอดีเหลือเกินนะมันต้องมีอะไรซัมติงแล้วล่ะ นะคะ
จำกระสอบตัวเงินตัวทองได้ไหมแปดหนึ่งเจ็ดไง เออ เฮ้ยจริงเหรอ ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเรื่องแบบนี้นะความบังเอิญมีจริงในโลกนะคะ ดีค่ะ
ทีนี้แกบอกว่าตอนเช้าเนี่ยแกเปิดประตูออกมาก็ได้กลิ่นนะเออพอดูไปดูมาเฮ้ยทำไมมีเห็ดมือผี หรือว่าเห็ดหนวดปลาหมึกเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
โชคมาแน่นะคะคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ถ้าเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ปล่อยผ่านดูข่าวต่อไปได้เลยค่ะ
แหมจากเห็ดมือผีมาดูพญาบึ้งบ้างดีกว่าพญาบึ้งเนี่ยก็แน่นอนต้องลงรูหน่อย เออไปที่วัดโบสถ์ราชศรัทธาครับ ของมันต้องมี
ตำบลบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง นี่มีนักเสี่ยงดวงเอาดอกไม้ธูปเทียน
ขอตัวเลขนี่แล้วก็หย่อนลงไปหย่อนตัวเลขลงไป มีเขียนเลขศูนย์ถึงเก้านะครับ
สามชุดด้วยกันหย่อนไปในรูพญาบึ้งดูสิจะดันตัวอะไรออกมานี่
ค่อยดันออกมาแล้วลุ้นแล้วลุ้นอีก เอามาวางไว้ปากรูครับ โอ้โห
เปิดออกดูตัวเลขตัวแรกหกครับ เป็นหกนะตัวต่อมาก็คือ ครับ แปดครับ
นี่แหละครับ และตัวสุดท้าย ตัว สุดท้ายอะไรอะไร นั่นแหละครับ ก็ คือศูนย์ครับ ศูนย์ออดออด
ไม่ใช่กองสลากนะ สรุปว่าครั้งนี้ครับ มีเสียงออดด้วย
ที่พญาบึ้งคีบออกมา หกแปดศูนย์ ครับ ครับ อ่าไปส่องกันต่อเลยนะครับ
คุณผู้ชมคุณผู้ชมฮะไปดูอ่างน้ำมนต์นี่อ่างน้ำมนต์ในพิธีสวดพานยักษ์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เสริมสิริมงคลของเทศบาลตำบลปากนครนะฮะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ส่องกันให้เห็นเลยว่าจะมีอะไรนะฮะ
ขออภัยยังไม่พาไปที่อ่างน้ำมนต์นครศรีแต่พามาที่นี่ก่อนสุโขทัย
ที่วัดแห่งนี้มีการตั้งสารตาสารยายฮะชาวบ้านที่ศรัทธาก็มาร่วมงานจำนวนมาก
แล้วก็มีร่างทรงเมื่อกี้ร่างทรงชูนิ้วแล้วก็มีคนที่มาร่วมงานเนี่ย
ลักษณะเหมือนถูกสิงอะไรแบบนี้นะคุณนะนี่ฮะพิธีตั้งสารตาสารยาย
ชื่อสารตามีแล้วก็สารใหญ่มาบริเวณสนามด้านข้างของวัดวังตะแบกที่หมู่หก
บ้านวังตะแบกอำเภอบ้านด่านลานหอยที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ก็อย่างที่เห็นแหละฮะโอ้โหปีผ้าประโคมตลอดงานเลย
แล้วก็พิธีบวงสวงเชิญตาเชิญยายและบริเวณขออภัย
บริวารเข้าสารที่สร้างจากไม้รูปแบบเรือนไทยสวยงามนะครับ
ร่างทรงที่ชาวบ้านศรัทธาที่เคยทรงให้เลขเด็ด
จนชาวบ้านถูกกันมาทั้งอำเภอแล้วเรียกกันว่าปู่เอส
ปูเอสเนี่ยเป็นผู้ประกอบพิธีนี่ปูเอสนะฮะ
ปรากฏว่าจู่ชาวบ้านรายหนึ่งอย่างที่เห็นเมื่อกี้ผู้หญิงนะ
มีอาการแบบผุดลุกผุดนั่งออกมาร่ายรำ
เป็นการถวายสารตาสารยายด้วยนะฮะ
รวมถึงมีชาวบ้านอีกหลายคนก็ร่วมร่ายรำรอบศาลกันด้วยนะครับ
แต่ที่ชาวบ้านจับจ้องมากเป็นพิเศษก็คือช่วงท้ายที่ปู่เอ๊เนี่ย
ทำพิธีกราบไหว้ขอพรก่อนอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประดับผ่านร่าง
มีการพูดหยอกล้อกับชาวบ้านเล็กน้อยนะ
รวมถึงขอหมากมาเคี้ยวหน่อยมีอาการคล้ายคนแก่แล้วฮะ
แล้วก็ปู่เอสเนี่ยก็ไม่ทำให้ชาวบ้านผิดหวังฮะ
ปู่เอสกรีดนิ้วใบ้เลขชัดเจนเลย
นี่เป็นเลขสี่เลขหกแล้วก็เลขเก้านะฮะ
ท่ามกลางที่ชาวบ้านก็ปรบมือดีใจที่ได้เลขเด็ดสมความตั้งใจรอคอยนะฮะ
ขณะที่ทำพิธีร่างทรงปู่เอสได้หยดน้ำมนต์ลงขัน
แล้วก็ปรากฏตัวเลขในขันน้ำด้วยนะฮะ

นี่ฮะชาวบ้านบางคนเห็นเป็นหนึ่งหนึ่งแปดบางคนเอ้ยไม่ใช่หนึ่งเก้า
บางคนบอกเอ้ยหนึ่งหกแปดนะแล้วแต่ใครจะเห็นนะ

หลังจากพิธีเสร็จทุกคนก็มุ่งหน้าไปที่แผงสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเลย
แล้วแต่ชอบใจเลยนะฮะ
หลายคนได้มาหลายเบอร์หลายเลขนะ
ไปดูส่องโอ่งน้ำมนต์ดีไหมคะโอ่งมังกรนี่ค่ะ

ญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมมองเห็นเป็นเลขอะไรคะ

ตาร้ายเสียเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย

สาธุรำพรจากพี่บุ๊คด้วย
แล้วก็เสียงสวดเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเสียงสวดพันยักษ์
เป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสริมสิริมงคล
เนื่องในวันเทศบาล ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ปรากฏว่าก็ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมพิธีเป็นอย่างมากเลย
ไฮไลท์สำคัญนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมโอ่งน้ำมนต์
ปกติเราเจอแต่ขันน้ำมนต์ใช่ไหมคะนี่มาเป็นโอ่งกันเลยทีเดียวนะคะ
ให้เห็นตัวใหญ่ชัดแบบแทงลูกกระตาเราเลยนะคะ
คือหลังจากที่นายปรีชาแก้วกระจ่างนายกเทศบาลตำบลปากนครนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล
พนักงานแล้วก็ลูกจ้างของเทศบาลเขาร่วมกันจัดกิจกรรม
ท่ามกลางมาตรการการป้องกันโรคโควิดสิบเก้าเห็นไหมคะ
เป็นอย่างดีแบบนี้ก็มีการนิมนต์พระสงฆ์
และพระสงฆ์แต่ละท่านนะคุณผู้ชมค่ะ
ชื่อดังจากปากใต้ทั้งนั้นสิบเอ็ดรูปสิบเอ็ดอีกแล้ว
มาร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์สวดพานยักษ์แบบโบราณ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาร่วมงานนะคะ
แล้วนี่เห็นไหมมีการโยงสายสินรอบบริเวณ
ตามห้องทำงานต่างของสำนักงานเทศบาล
พร้อมกับนำโอ่งลายมังกรนี่แหละ
ใบนี้แหละค่ะขนาดใหญ่ใส่น้ำเกือบเต็มเห็นไหม
นี่มีทูบด้วยมีเทียนด้วยขออภัยมีเทียนนะคะ
เทียนจุดบนของโอ่งแบบนี้เพื่อให้น้ำตาเทียนมันหยดลงไปในโอ่ง
แล้วไหลเป็นสายสายอะไรล่ะสายน้ำตาเทียน
เออวาดเป็นตัวเลขกันไป
นี่ค่ะนะคะหลังเสร็จสิ้นพิธีปรากฏว่าไม่พลาดนะคะนักเสี่ยงโชค
ส่องค่ะส่องหยดน้ำตาเทียนจากโอ่งนั่นแหละ
บอกว่าเห็นเห็นจริงเห็นจริงไม่ได้โม้นะ
เราก็อยากรู้ว่าเห็นอะไรเห็นน้ำตาเทียน

ที่พิศนุโลกครับชาวบ้านเข้าไปแก้บนกันนี่
แก้บนสารเจ้าพ่อปู่เรืองฤทธิ์ครับ

ใครมาขอพรนี่สมหวังไปตามกัน

เป็นคณะแม่แจ่มจันทร์จำนวนสี่นางด้วยกัน
รำถวายมือแก้บนครับ

อยู่ที่ริมถนนพระร่วงตะบนในเมืองที่พิศนุโลก

ก้บนเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขามากราบไหว้ขอพรพ่อปู่เรืองฤทธิ์
ขออะไรล่ะขอให้ลูกสอบเข้าทำงานราชการได้
สำเร็จจริงครับสมหวังดังปรารถนาเลย
ก็เลยพาครอบครัวมาแก้บนแล้วก็กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกันต่อด้วยนะครับ
ซึ่งสารเจ้าพ่อเรืองฤทธิ์แห่งนี้ถามว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน
ประเมินดูคุณผู้ชมเห็นไหมวางเรียงรายเยอะเนี่ยนะ
รูปปั้นไก่ชนครับคนเอามาถวายกันเพียบเลย
สมที่ขอพรกันไปเพียบเลยนะฮะ ค่ะ